ช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นคือปกติถนนไม่ลื่นขับรถก็ต้องระมัดระวังอยู่แล้ว
ถ้าข้าวของบนรถมันหล่นพื้นเนี่ยห้ามเก็บนะระหว่างที่คุณกำลังขับอยู่เนี่ย
แต่บางคนมั่นใจมากไงคะก็ก้มลงเก็บนิดนึง ก้มลงไปเก็บขณะขับรถนี่อันตรายมาก
งั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือก้มลงไปเก็บของที่หล่นในรถเหมือนกัน
แล้วโอ้โห คือเงยขึ้นมาอีกทีเนี่ยค่ะขึ้นไปเสยอยู่บนนั้นแล้วนะคะ
ช่วงหกโมงเช้าของวันนี้ตำรวจสนบางเขนได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนทางเดินขึ้นลงบันได
ก็เลยไปตรวจสอบดูพร้อมกับอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ก่อนถึงแยกลาดประเขาก็ไปเจอสภาพนี้เลยค่ะ
ทรัพย์สินเสียหายเยอะค่ะนอกจากรถแล้ว
แบรีเออร์ก็เสียหายกลวยจราจรป้ายสัญญาณจราจร
เหล็กนั่งร้านไฟไซเลนหลอดไฟขาตั้งไฟสปอร์ตไลท์
บันไดทางขึ้นเสียหายหลายเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะ จากการสอบสวนอภิวัฒน์อายุ สี่สิบเก้า ปี
จะกลับบ้านพักค่ะก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
ก้มหยิบของในขณะที่รถวิ่งอยู่เงยหน้ามาอีกที
เสียหลักพุ่งชนไปเรียบร้อยแล้วเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
แล้วก็เปรียบเทียบปรับคดีจราจรไปนะคะก็ยังดีที่คนขับไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ